ต่อไปนี้เผินแล้วเนี่ยมันคล้ายกับเรื่องราวในภาพยนตร์เหมือนกันนะ

เรื่องของนักโทษเตรียมจะแหกคุกอะไรแบบนี้

แต่ว่าเป็นคดีของพันธุ์ตำรวจโทบัญญินนะฮะ
เป็นผู้ต้องหาคดีที่อุ้มฆ่าพี่ชายผู้พิพากษา
ตำรวจเขาทำงานไวทำงานดี
สืบทราบมาว่ามีขบวนการเตรียมจะชิงตัวพันตำรวจโทบัญญินออกจากเรือนจำ
แล้วก็ตามไปจับกลุ่มตัวสองคนนั้นได้และยอมเปิดปากได้ว่าแผนการเป็นยังไง

ถูกต้องฮะแล้วก็มีการซัดทอดไปยังคนที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องของการบรรยายงานออกมาจากกองปราบรามนะฮะ
มีการสืบสวนคดีคนร้ายวางแผนชิงตัวพันตำรวจโทบัญญินตั้งพากร
ผู้ต้องหาร่วมกันกับพวกอุ้มฆ่าพี่ชายผู้พิพากษาสารอาญากรุงเทพใต้
เมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาในชุดสืบสวนกองปราบได้จับกลุ่มตัว
ผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่านายโจนายโจเนี่ยอายุสี่สิบสองเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีรักทรัพย์
แล้วได้รับการประกันตัวออกมาจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้วก็ยังคงมีหมายจับ
ค้างเก่าอยู่ติดตัวอีกหนึ่งหมายด้วยซ้ำไปนะฮะก็นำตัวนายคนนี้มาสอบปากคำ
เบื้องต้นนะครับทางด้านของนายโจเนี่ยสารภาพได้ประกันตัวออกมาเพราะพันตำรวจโทบัญญินที่รู้จักกันในเรือนจำเนี่ย
ให้ทนายความส่วนตัวติดต่อทนายความอีกคนนึงให้ไปประกันตัวเขาออกจากเรือนจำ
อ้างว่าที่ได้รับการช่วยเหลือในครั้งนี้เพราะตอนที่อยู่ในเรือนจำเนี่ย
พันตำรวจโทบัญญินสั่งให้ทำงานให้สองข้อถ้าออกมาแล้ว
ข้อที่หนึ่งต้องหาทางชิงตัวเขาออกมาจากเรือนจำให้ได้
สองถ้าทำข้อแรกไม่สำเร็จให้ไปลักพาตัวผู้บัญชาการเรือนจำ
เพื่อใช้ต่อรองในการหลบหนีออกจากเรือนจำให้ได้

สองข้อนี้อันนี้คือคำสั่งที่นายโจได้มานะฮะ
แล้วก็ให้เบอร์โทรของสอสอคนหนึ่งในพื้นที่ภาคเหนือ
ที่เคยเป็นลูกน้องของพันธบทโทบัญญินให้โทรไป
แล้วให้มาร่วมกันวางแผนครั้งนี้
นายโจบอกว่าผมโทรไปแล้วแต่สอสอคนนั้นไม่เอาด้วยนะครับนะฮะ
นอกจากในโจแล้วเนี่ยชุดสืบสวนยังทราบว่ามีอีกคนนึงชื่อว่าในท็อปอายุสามสิบปี
นายท็อปคนนี้เป็นผู้ต้องหาคดีการโชคทรัพย์
ถูกสั่งให้ทำงานนี้เช่นเดียวกัน
ไปเจอกันสนิทกันในเรือนจำ
แล้วก็มีการได้การประกันตัวออกมา
ชุดสืบสวนกองปราบก็เลยไปหาบ่อแสจนจับในท็อปได้ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา
สุดท้ายในท็อปก็รับว่า
พันธุ์ตำรวจโทบัญญินได้สั่งการให้เขาออกไปช่วยเหลือ
วางแผนให้เขาออกจากคุกให้ได้

นะฮะจะมีคนวางแผนระเบิดข้างเรือนจำ
จากนั้นจะทำการล้มเสาทงชาติที่อยู่กลางลานสนามย่า
เพื่อใช้ปีนออกจากเรือนจำ
แล้วก็จะมีเฮลิคอปเตอร์มารับอีกทีหนึ่ง
แผนการมันเหมือนภาพยนตร์มากคุณผู้ชม
แต่ว่าอันนี้คือจากปากผู้ต้องหาสองคนที่เป็นผู้ร่วมขบวนการนะครับ
แล้วก็มีรายงานด้วยว่าหลังจากได้รับการประสานงานข้อมูลจากกองปราบ
กรมราชธรรมเองก็มีการย้ายเลย
ย้ายพันตำรวจโทบัญญินออกจากเรือนจำเดิมไปฝากขังที่เรือนจำบางขวางที่มีความมั่นคงสูง
ทำให้ตัวเขาเองเกิดอาการเครียดหนัก
ตอนนี้ย้ายออกไปที่เรือนจำบางขวางเนี่ยนะฮะได้ห้าหกวันแล้ว
ทางด้านของนายมนตรีบุญนาคผู้บัญชาการเรือนจำกลางบางขวางบอกว่า
พันธุ์ตำรวจโทบัญญินที่ถูกย้ายมาห้าหกวันแล้ว
ตอนนี้มีการประเมินความเครียดอยู่มีการทดสอบทางจิตวิทยาอยู่
แล้วก็ติดตามพฤติกรรมผ่านทางกล้องวงจรปิดของเรือนจำ
และมีคนจับตาดูใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับ
ตอนนี้ถามว่าเขาเครียดไหมก็ค่อนข้างเครียด
นะเย็นของวันที่สิบสองมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย
เขาพยายามจะฆ่าตัวตายด้วยการแขวนคอด้วย
แต่ว่ามีเจ้าหน้าที่ไปพบซะก่อนก็เลยช่วยได้ทัน
ธิบดีกรมราชธรรมก็บอกว่าพอจะทราบกระแสข่าวดังกล่าวแล้ว
แต่ยังไม่ทราบที่มาที่ไปแล้วก็ยังไม่มีหน่วยงานไหนออกมายืนยันข้อเท็จจริง
แต่ว่ากรมราชธรรมไม่ได้นิ่งนอนใจปฏิบัติตามมาตรการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่
แล้วก็ผู้ต้องโทษตามปกติเพื่อไม่ให้เกิดเหตุร้ายขึ้นมากับตัวผู้ต้องขัง
ขณะที่การเบิกตัวพันธบทโทบัญญินที่จะไปศาลก็คือสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
จะมีการนัดพยานเพื่อไปสอบพยานหลักฐานคดีอุ้มฆ่าพี่ชายผู้พิพากษาในวันจันทร์นี้
ล่าสุดสารมีคำสั่งให้พิจารณาคดีเป็นคดีลับไม่ให้บุคคลอื่นที่ไม่ใช่คู่ความไปในห้องพิจารณาคดีโดยเด็ดขาด
เพื่อไม่ให้เกิดการวางแผนชิงตัวประกันออกไปตามที่มีการสืบทราบมานั่นเอง